ไทยรัก

อ้าว
กลับมากำลังคุยเรื่องของการออกกำลังกายพอดี
นะ รับปีใหม่สุขภาพดี ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มกันประมาณสักอาทิตย์แรกอะ

ผมนี่สองวันเดี๋ยวผม ผม เริ่มปวดผมไม่เอาแล้วแต่ ตอนนี้พี่

ตอนนี้ก็ต้องถนอมนิดนึงร่างกายนะฮะ ครับ

ส่งท้ายปีแล้วก็ต้อนรับปีใหม่เนี่ย
ทางสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทย

ครับ คุณไพฑูรย์ชุติมากรกุลเนี่ย

มีการตั้งฉายาให้กับ

จะต้องดีใจหรือเสียใจไม่รู้แต่ น้อยคุณคือคนสำคัญ เออ

ในรอบปีที่ผ่านมานะคุณถูกโฟกัสละ

ในปีที่ผ่านมานี่ยังไงยังไง
ก็ต้องไปดูนะ ว่าแต่ละคนเออดูทั้งหมดเลย เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวจะแต่ ว่าคนที่เด่นจดูก่อนทั้งหมดเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่บีมาขยี้อีกทีนึง ว่าใครได้ ฉายา อะไรบ้าง
ริงๆอะโฟกัสแล้วว่าเป็นคนที่เด่นมีมิติขึ้นมา
เขาเนี่ยจะมีใครบ้างเดี๋ยวผมจะเลือกมาทั้ง สามสี่ คน นะครับแต่ตอนนี้ไปดูทั้งหมดของฉายาคนกีฬาปี ห้าแปด ครับ ค่ะ

ที่ตั้งโดยสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทย
เริ่มกันที่นางกรอบการวัฒนวรางกูลกับฉายา

ก็ขยันออกงานทั้งสายท่องเที่ยวและกีฬา

ทำให้เห็นผ่านหน้าสื่ออยู่บ่อยนั่นเอง
มาที่นายวรวีมะกุดีปีนี้ได้รับฉายาเว้นวักไม่พักรบเนื่องจากบางยี
นั้นโดนฟีฟ่าลงโทษแบน เก้าสิบ วัน เมื่อกลางเดือนตุลาคมทำให้ต้องเก็บเนื้อเก็บตัว
ไม่สามารถดำเนินกิจกรรมใดได้
แต่บางยีก็ยังไม่ห่างเหินจากพื้นที่สื่อเลยทีเดียว
เมื่อมีตัวแทนคอยออกมาชี้แจงข้อมูลเป็นระยะ
ผลเรือเอกสุรุธมหารมกับฉายาตาชั่งใบสั่ง

ทางฟีฟ่าจึงตัดสินใจตั้งคณะกรรมการกลางขึ้นมา

เป็นการทำงานตามใบสั่งเท่านั้น
เกียรติศักดิ์เสนาเมืองฉายา

ในการดูแลทีมช้างศึกทุกรุ่นทุกระดับ

ชีวิตส่วนตัวแทบจะไม่มีแต่ก็ยังยิ้มสู้เสมอ
แถมยังไม่เคยอิดออดเวลาแฟนบอลเข้ามาขอลายเซ็น

เรียกว่าไฟแรงตลอดไม่มีตก
มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำฉายานางฟ้าฝ่านรก
หลังจากรับตำแหน่งประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี
ก็โดนศึกหนักต้องล้มลุกคลุกคานกับทีม
เปลี่ยนโค้ชระหว่างทางกว่า ห้า คน
แต่ก็ยังไม่รอดตกชั้นจากศึกไทยพรีเมอร์ลีกอยู่ดี
นายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ได้รับฉายาผู้ว่าฝ่าไฟแดง
หลังจากได้รับการสัญหาจากบอร์ดกรกฐให้เป็นผู้ว่าตั้งแต่ปีที่แล้ว

ประกอบกับโดนสอบสวนทำให้จ่อจะชั่วตำแหน่งไปแล้ว
แต่เมื่อสอบสวนเสร็จกลายเป็นบิ๊กเสือ
ที่ได้รับคัดสรรมาเป็นผู้ว่ากรกฐแบบฝ่าไฟแดงอีกครั้ง
ผลเอกชินเสนทองโกมลฉายาประธานเป่าพวกเราถูก
ทั้งนี้เพราะบ่อยครั้งที่ผู้ตัดสินทำหน้าที่ผิดพลาด
แฟนบอลเอือมระอาแต่เสตุ้ม
ในฐานะประธานผู้ตัดสินก็ยังปกป้อง
โดยไม่สนเสียงวิจารณ์ของสื่อและคนในวงการ
กิรเดชอภิบารัฐฉายาก้านเหล็กทองคำ
เพราะปีนี้โปรอาร์มนักกอล์ฟในวัย ยี่สิบหก ปี
มือสามสิบเจ็ดของโลกทำผลงานคว้าแชมป์มาถึงสองรายการ
ทำเงินรางวัลในปีนี้มากกว่า เจ็ดสิบหก ล้านบาท
แถมยังได้มั่นกับน้องแฟนธัญฑรชัยรัตน์
เมื่อต้นเดือนมีนาคมหลังคบหากันมานานกว่าเจ็ดปี
เทพชายาอุ่นหนูฉายาคิวฝืดวืดสองล้าน
เอฟนครนายกต้องพลาดเงินรางวัลกว่าสองล้านบาท
หลังจากแทงพลาดในลูกดำลูกสุดท้าย
ชุดโอกาสเก็บแม็กซิมัมเบรกไปอย่างน่าเสียดาย
รัชนกอินทนนท์ฉายาขนไก่ไม่เสถียร
เป็นอีกปีที่ฟอร์มการเล่นของน้องเมย์ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้
บทจะดีก็ถึงขั้นคว้าแชมป์หญิงเดี่ยวแบตมินตันชิงแชมป์เอเชียที่จีน
แต่บทจะแย่ก็ตกรอบแรกรอบสองอยู่หลายครั้ง
กองเชียร์จึงต้องบริหารจิตใจให้แข็งแรงเข้าไว้
สหรัฐอยู่เย็นฉายานักเตะร้อยล้านวิว
ถือเป็นนักเตะที่ฮอตที่สุดในรอบปีที่ผ่านมา
ซึ่งนอกจากจะโชว์ฝีเท้าทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ

ด้วยหน้าตาอันหล่อเหลาคมเข้มของหนุ่มวัย ยี่สิบสาม
ยังทำให้เขาถูกทาบทามเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอเชือกวิเศษ
ของวงลาบานูนจนสาวน้อยสาวใหญ่กรี๊ดลั่นสนั่นเมือง
ส่งผลให้ยอดชมผ่านยูทูปทะลุ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านวิวไปแล้ว
อำนาจเกษตรพัฒนาฉายาอำนาจรื่นรม
เพราะกลับมาแจ้งเกิดกับมวยอีกครั้ง
หลังจากเลิกชกมวยสากลสมัครเล่นก็มาชกมวยอาชีพ
และปีนี้ลงป้องกันแชมป์รุ่นปลายเวท
โดยเฉพาะ ในการ เอาชนะ ซู ชิหมิงหรือโจซื่อหมิงอาจจะโดน บวกโดน สวนได้ครับ
นักมวยจีนที่คนไทยนั้นไม่ชอบ
ทำให้ปีนี้อำนาจจึงทั้งรื่นเริงและรื่นรม
ถือว่าเป็นการ หยิก แกมหยอก ตามประสาคนรักกัน ไม่เจ็บแต่ว่าเสีย รูปเสียเหลี่ยม เลยนะครับครับ
ระหว่างสื่อมวลชนสายกีฬากับแหล่งข่าวในวงการกีฬา
ก็หวังว่าจะถูกใจแฟนกีฬาชาวไทยไม่มากก็น้อย
นั่นคือฉายานะฮะตรงใจใครหลายคนหรือเปล่า
ในวงการคือจะบอกว่านักข่าวกีฬาเนี่ยเขาก็ไม่เอาเป็นเอาตายกันนะครับ
แต่ว่าถ้าเป็นวงการอื่นเนี่ยฉายาบางอันเนี่ยมันอาจจะทะลุทะลวง

อย่างวงการบันเทิงวงการเมืองอย่างนี้

เออไอ้ทุยทิ้งเมียอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าวง
อันนี้ถือว่ายังมีที่มาที่ไป นิดนึง นิดนึง
หยิกแกมหยอกยังยังนับถือเอาไว้นับถือหน่อย นะครับ ครับ
ทำนองนี้แต่ว่า สี่ คน ที่ผมว่าดูแล้วนะ ดูว่าได้รับฉายาแล้วก็ถือว่าโอเคเลยเนี่ย ค่ะ
เพราะว่าเป็นบุคคลที่ค่อนข้างเด่นแล้วก็มีมิติ
ในปีนี้คนแรกที่เราต้องพูดถึงผมยกให้เป็นบุคคลแห่งปี
ของทุกวงการของประเทศนี้คือซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง
ต้องยอมรับครับปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสิ่งที่สร้างความสุขความสมหวังให้กับแฟนฟุตบอล
อย่างที่ไทยรัฐทีวีเราถ่ายทอดสดให้ดูอยู่เป็นประจำ
ก็คือทีมฟุตบอลทีมชาติไทย ซึ่งก็เป็นการรังสรรค์ผลงานจากคนคนนี้ครับ
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองโค้ชใหญ่ไฟแรงเฟร่อ
เขาอาจจะพูดถึงเรื่องราวของเขาซึ่งเหมือนกับคนที่มีพลังเยอะ

คนที่มีพลังเยอะคือหมายถึงว่าสามารถจัดวางตัวเองในสังคมต่าง
ได้อย่างลงตัวได้เป็นอย่างดี ไม่มีลูกหงุดหงิดไม่มีลูกฉุนเฉียวอะไรให้เห็น ครับ

เวลาคนขอถ่ายรูปก็ยิ้มแย้มถ่ายรูปแจกลายเซ็น
วางตัวได้ดี นะครับน่าปรบมือแล้วก็ผลงานดีด้วยนะครับ
แต่ก็อย่างที่บอกคือปีนี้มันเป็นปีที่จะพิสูจน์ เรื่องราวของผลงานของทีมชาติไทยนะครับ ค่ะ
ว่าจะต้องเจอของจริงนะครับปีที่ผ่านมาเราก็อาจจะมีคู่ต่อสู้ที่เราสามารถที่จะสูสีกับเรา
หรือเหนือกว่าเราเล็กน้อยหรือไม่ก็คือต่ำชั้นกว่าเรา
เราก็สามารถที่จะมีความสุขเอาชนะได้ได้ผลการแข่งขันตามใจปรารถนา
แต่ปีนี้ตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นไป อย่างที่บอกฟุตบอลโอลิมปิกยูยี่สิบสามเนี่ยนะครับ
จะเริ่มแล้ว คุณจะต้องเริ่มเจอกับของจริง ๆ ที่มันเป็นกำแพงที่ต้อง ครับ
ไฟแรงเฟร่อในปีนี้
ปลายปีอาจจะกลายเป็นโค้ชใหญ่ไฟเริ่มมอด
อย่างนั้นหรือเปล่าก็ต้องรอจับตากันทั้งปี
อีกคนหนึ่งที่ต้องพูดถึงใน ในวงการฟุตบอล
ก็คือลูกทีมของเขา

ปังเชือกวิเศษ นะ ครับ

ซึ่งก็ต้องบอกว่าโหดังมาตั้งแต่ซีเกม
ใช่ไหมฮะทำเหรียญทองให้กับประเทศไทยมา
แล้วก็เป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอของลาบานูนอย่างนี้

สำหรับคนที่ไม่รู้จักนักกีฬาฟุตบอลนะ อ่าอ่าอ่า

โอ้โหอันนี้รู้เลยว่าต้องต้องขอบคุณใครต้องขอบคุณสารัชจริงๆ ครับ

จากฉายานักเตะร้อยล้านวิวจริงๆมันเกือบจะสองร้อยแล้วตอนนี้
เมื่อกี้พิชชี่เข้าไปดูล่าสุดนะคะหลังจากปล่อยออนแอร์มาสี่เดือน

ความดังที่ถาโถมเข้าใส่สหรัฐอยู่เย็นนะฮะ

เพราะฉะนั้นเจ้าตัวจะต้องวางตัวให้ถูก
ว่าเป็นซุปตาต้องอยู่อย่างไรทำอย่างไรคิดอย่างไร
แล้วก็การทุ่มเทให้กับต้นสังกัด
การที่ต้องไขว่คว้าความสำเร็จในระดับสโมสรเนี่ย
ก็เป็นสิ่งสำคัญนะเพราะอยู่กับทีมใหญ่
ครับ นะครับอันนี้ก็รู้สึกว่าจะได้รับการต่อสัญญา

ก็จะเป็นก้าวสำคัญต่อไปของสหรัฐปีนี้ด้วย
ซึ่งจะต้องเล่นฟุตบอลในหลายรายการ
เริ่มต้นปีด้วยการไปเคาน์ดาวน์ที่อังกฤษเลย
มาคนที่อยู่ในวงการ
วันนี้เลือกคนในวงการฟุตบอลถึงสามคนนะ

เสโตพลเรือเอกสุรวุฒิมหาลม
สมัยก่อนคือสุรวุฒิโพผู้โด่งดัง
ครับ นะครับแต่ดูเหมือนว่าการมาทำหน้าที่ในตำแหน่ง
ประธานคณะกรรมการกลางนี่มันคนละอารมณ์กับสุรวุฒิโพเลยนะ
มันกลายเป็นว่าคือต้องยอมรับว่าในวงการฟุตบอล
มันมีขั้วขัดแย้งกันอย่างชัดเจน
แล้วก็คือที่ผ่านมาก็คือ

ในสองฝั่งออกเป็นสองแบบ

กรรมการการเองเนี่ยพอถูกตั้งขึ้นมาเนี่ย

แต่คนที่เป็นกรรมการกลางคนอื่นเนี่ย

หรือไม่ก็ญาติโกโหติกามีความเกี่ยวข้องไง

ถูกมองว่าเอ๊ะมาใบสั่งหรือเปล่า

แต่เข้าใจกันว่ามาตามใบสั่งจาก

ขั้วอำนาจใหม่หรืออย่างไร

เอาแค่วันที่ เจ็ด มกราคมเนี่ย
การเลือกตั้ง สามสิบ เสียงในหลีกภูมิภาค

รื่นรมผ่านไปด้วยสะดวกหรือเปล่า

ผมว่าไม่ง่ายเพราะว่ามีเสียงออกมาแล้วว่า

อะไร อย่างนี้มัน จะ เกิดขึ้นไหม ใช่ เอา อีกแล้วอะ

ที่จะเลือกตั้งนายกจะเกิดได้ยังไง

พ้นโทษแบนมาแล้วสมัครทันหรือไม่

น่าจะให้ให้ให้ฉายาว่า

บางคนก็บอกว่ามีธงอยู่ในใจแล้ว

สรุปว่าการมารอบนี้ของเสโต
ผมว่าเป็นครั้งที่แกคงเข็ดหลาบ
แล้วก็คงจะกลับไปเขียนหนังสือ

มาออกจอไทยรัฐทีวีให้เราได้ดูแล้วเราจะได้ดูประวัติศาสตร์ของเขานะครับนี่คือเสือ

เหมือนสมัยก่อนคงไม่ได้
นะครับก็ดูว่าปีนี้นะครับในการป้องกันตำแหน่งแชมป์

อำนาจจะรื่นรมต่อไปได้กี่ไฟต์อย่างไร
ตามที่เขาตั้งใจเอาไว้หรือเปล่า
ความจริงมีอีกคนนึงนะผมว่าสื่อตกไป

ทนายโบ้ครับ นะฮะนรินทร์พงษ์จีนาภักดิ์ครับความจริงเป็นคนที่มีชื่อปรากฏออกสื่อมากที่สุด ถูกต้องครับ

คือสองเดือนหลังเนี่ย มาถี่มาก ครับ ทุกวัน นะฮะมาแล้วก็เรียกแขกได้เยอะเลย
อะไรทำนองนี้นะครับน่าจะเป็นทนายใจเกินร้อยถ้าผมให้ฉายานะ

เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยยิ้มตลอด นะฮะ ยิ้มตลอด อะไรอย่างเงี้ยแล้วไฟสุดท้ายที่มีการแถลงนี่ก็มีการจิกกัดเหน็บ ครับ แต่สู้ไม่ถอยนะ
เบา หยอดด้วยอะไรอย่างนี้ ใช่ครับ ค่อนข้างคมคาย ก็อยากเห็นที่พี่บีบอกวันที่เจ็ดมกรา
คือถ้าใส่กันเต็มที่ไปถึงที่เนี่ยก็อยากเห็นตั้งโต๊ะลุยกันไปเลยนะครับชี้แจงกันให้มันชัดเจน
แล้วก็อยากให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยคือเหมือนกับทำความเข้าใจอย่าใช้สื่อในการผ่านผ่านทาง
ทางนี้บอกทีนึงทางนี้บอกทีนึงคือแถลงทีเดียวเอาให้ชัดเจน
เพราะผมก็อยากเข้าใจเหมือนกันว่าเสียงที่ซ้ำซ้อนกันที่จะต้องไปเลือกตั้งสามสิบเสียงเนี่ย
มีหลายสโมสรนะเช็คกันมาบอกว่าสรุปแล้วสิทธิ์อยู่ที่ใคร
คือบางคนมีการมอบอำนาจให้กับอีกคนหนึ่งทำทีมแล้วหมดสัญญาพอดีอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
ลิงชิงบอลถ้าคนเล่นกันสนุกครับผม ครับ
แต่ถ้าลิงจริงๆเนี่ยมันเล่นกันเนี่ยเล่นบอลมันวุ่นวายหาจุดจบไม่ได้นะ บอกไว้อย่างงี้ ครับ อ้าว ติดตาม
จากช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเชียร์ดาวรุ่งและการส่งท้ายเบรกนะคะ
เป็นเรื่องราวของนักยิมนาสติก เป็นเด็กน้อยไม่น้อยหรอก สิบแปด ปีวัยรุ่นละ
โตแล้ว ยิมนาสติกถือว่า โตนะสิบแปดเนี่ยอืม ครับ โต แล้ว เป็นคน สุพรรณบุรีชื่อว่าน้องสองค่ะหรือว่าแพรวพราวดวงจันทร์ค่ะ ครับ
ก็เป็นนักสุพรรณบุรีนักยิมนาสติกจากจังหวัดสุพรรณบุรี

น้องสองแพรวดวงจันทร์สาวน้อยจากจังหวัดสุพรรณบุรี

ว้ามาได้ ห้า เหรียญทอง จากยิมนาสติกศิลป์ประเภทคานทรงตัว

และปิดท้ายด้วยราวต่างระดับนั่นเอง

ทำให้แพรวเป็นอีกหนึ่งนักกีฬาที่น่าจับตามอง
เนื่องจากยังมีเวลาเก็บเกี่ยวประสบการณ์
และพัฒนาความสามารถอีกหลายปี
สู่การเป็นตัวแทนนักกีฬาไทย
ไปแข่งขันในมหากรรมกีฬาซีเกม
ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเป้าหมาย
และเป็นความฝันที่เธออยากจะก้าวไปให้ถึงในอนาคต
ยังไงก็อย่าลืมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับน้องสอง
อีกหนึ่งนักกีฬายิมนาสติกฝีมือดีของไทยกันด้วยนะครับ
ยรัฐเชียร์ไทยแลนด์